ช่วงนี้มาตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเมือง
ไม่ขอออกความเห็นเรื่องข้อเสนอ
ในการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ

หลังจากถูกแจ้งข้อหาเรื่องการหมินสารนะครับ

จากหมายเรียกในฐานะพยานจนขยับมาเป็นผู้ถูกกล่าวหา
วันนี้นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตามหมายเรียกที่คอสชกล่าวโทษไว้
ในคดีแถลงการยุบพักไทยรักษาชาติ
ข้อหาดูหมินสารและนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ท่ามกลางแก่นำพักและกองเชียร์มาให้กำลังใจ
ขณะเจ้าตัวไม่กังวลเพราะถือเป็นเกียรติยศของการต่อสู้
ภายหลังเข้ารับทราบข้อกล่าวหานานกว่าสามชั่วโมง
นายปิยบุตรตั้งข้อสังเกตว่า
หากข้อกล่าวหาเป็นเรื่องดูหมินสาร
เหตุใดคอสชซึ่งมีหัวหน้าเป็นแคนดิเดตนายกของอีกพักการเมือง
เป็นคู่แข่งในสนามเลือกตั้ง
กลับเป็นผู้มอบอำนาจให้เจ้าหน้าที่มาร้องทุกข์กล่าวโทษ
ทั้งที่เป็นหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูล
จากนี้ต้องทำคำให้การเป็นลายลักษณอักษร

ตามที่พนักงานสอบสวนกำหนดภายใน เก้า วัน ระบบการตรวจสอบการวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเจ้าของอำนาจอธิปไตยคือประชาชนต้องการวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่อง

รัฐบาลคณะมนตรีฝ่ายบริหาร
ก็ถูกพี่น้องประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอ
ดังนั้นองค์กรตุลาการก็เช่นเดียวกัน
มีโอกาสถูกพี่น้องประชาชน วิพากษ์วิจารณ์
โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นศาล
ที่ตัดสินคดีที่ส่งผลกระทบในทางการเมือง
สุดท้ายที่สุดเนี่ยผมมีความผิดนะครับขึ้นมาจริงๆเนี่ย
มันจะทำให้บรรทัดฐานการวิพากษ์วิจารณ์
องค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐเนี่ยนะครับมันมันมันมันมันมันจะเป็นไปได้ตามมาตรฐานจริงๆ
ไม่มีท่าทีความเห็นใดจากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ต่อข้อเสนอที่ว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องมีรัฐบาลแห่งชาติ
เพียงว่าความขัดแย้งทางการเมืองในขณะนี้

ว่าทุกคนต้องการให้บ้านเมืองเป็นอย่างไร
มีความสงบปลอดภัยรักษาความเรียบร้อยหรือไม่
จิตสำนึกของแต่ละคนสำคัญที่สุดทุกเรื่องนะครับ

มันอยู่ที่จิตสำนึกว่าต้องการให้บ้านเมืองเป็นอย่างไร
สงบปลอดภัยสันติหรือไม่
ขณะที่นายยงยุติยภัยรัฐแก่นำพรรคเพื่อชาติ

สนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติภาคประชาชน
ด้วยการให้สอสอที่มาจากการเลือกตั้ง
หันหน้าพูดคุยเพื่อหาทางออก
ปลดล็อกสวสองร้อยห้าสิบคนให้อยู่วงนอก
แล้วหากประธานสภาผู้แทนราษฎร
คัดเลือกนายกรัฐมนตรีจากสสที่มีอยู่

ซึ่งวิธีนี้เป็นการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูล

นายเทพไทยเสนพงศ์ว่าที่สสพรรคประชาธิปัตย์
ผู้เสนอจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติยืนยัน
ข้อเสนอมีรัฐธรรมนูลรองรับ
ที่กำหนดให้เลือกนายกคนนอก
แต่จะเกิดขึ้นได้พักการเมืองต้องลดทิศถิ

กรกตจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
ก็จะเกิดเดดล็อกทางการเมือง
แต่ทุกพักต้องหันมาจับมือด้วยกัน
หรือจะเทกระดาษเลือกตั้งใหม่สูญเสียเงินงบประมาณ
นายสมศักดิ์เทพสุธินแก่นำพักพลังประชารัฐ
ขออย่าคิดไกลจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
ในขณะที่กรกตยังไม่ประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
พร้อมฝากเตือนกรกตไม่ควรพวงเรื่องทางการเมือง
ควรเร่งประกาศว่าเขตใดบ้าง

แจกใบเหลืองหรือใบส้ม
เพื่อให้แต่ละพักการเมืองเตรียมตัวให้สอดคล้องกับเวลาที่มีอยู่
ซึ่งช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ ยี่สิบแปด เมษายน
นายชัดชัยณบางช้างสมาชิกพรรคเพื่อไทย
ในฐานะตัวแทนนางนันทวันประสบดี
ผู้สมัครสอสอเขตเจ็ดสมุทรปราการ
นำวิดีโอและภาพถ่ายยื่นเรื่องต่อกกต.ขอให้จัดเลือกตั้งใหม่
หลังพบความไม่ชอบมาพากลในการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง

ทั้งการแก้ไขคะแนนหรือนับคะแนนผิดพลาด
แม้จะตรวจสอบซ้ำถึงสี่ครั้ง
โดยก่อนหน้านี้ได้นำหลักฐานความผิดปกติของ ยี่สิบเจ็ด หน่วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน